การแห่งความสุขอย่างนี้ก็อยากให้มีความสุขกันยาว
ไม่อยากให้แบบฉลองกันช่วงนี้ตูมตูมตูม
แล้วคือหลังเทศกาลแห่งความสุขแล้วคือแบบเศร้าเลย

เพราะว่าโควิดเนี่ยคือหลายประเทศเลยนะ

ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มัสหรือปีใหม่ที่มีการรวมตัวกันเนี่ย

ดูตัวเลขกันหน่อยตอนนี้ยังไม่ถึงเทศกาลวันหยุดดีนะคะ

วันนี้ยอดโควิดติดเพิ่มมา สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คน
เสียชีวิตยี่สิบสองคนนะคะ
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก สามหมื่นห้าพัน กว่าคนค่ะ
ยอดเสียชีวิตและติดเพิ่มตอนนี้ถือว่าตอนนี้ระดับยังทรงตัวอยู่
แต่แน่นอนว่าหลังปีใหม่ต้องระวังการติดเชื้อเพิ่มนะคะ

คือไปรวมตัวกันตามสถานที่ต่างกันมากขึ้น
ไปร้านอาหารก็แย่งกันกินแย่งกันใช้เหมือนเหมือนเทศกาลทั่วไปอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
คนมันเยอะพอคนมันเยอะโอกาสในการแพร่เชื้อมันง่าย
โอมิครอนแพร่ง่ายกว่าเดลต้าหลายเท่านะคะ ค่ะ
รวมถึงการกระจายไปยังพื้นที่อื่นด้วย
หลายคนมองว่าเอ๊ะเฉพาะกรุงเทพหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่แล้วนะคะ
เนื่องจากการแพร่ระบาดแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องของโอมิครอน
จะทำให้การแพร่ระบาดรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
หลังปีใหม่นี้ข้าราชการทั้งหลายนะคะ

สบคย้ำว่าห้าจังหวัดที่จะมีการจัดงาน
จะต้องเข้มงวดนะคะเกี่ยวกับเรื่องมาตรการต่าง
จังหวัดที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของ
เชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค.
ประกาศย้ำเลยว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ภูเก็ตเชียงใหม่นครราชศรีมาอายุทยาและระยองค่ะ
และมีผู้ร่วมงานจำนวนมากกว่าพันคน

จะต้องปฏิบัติสี่ข้อดังนี้

ใครที่จะไปงานต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ
ข้อสามต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
ก็คือผู้ร่วมงานต้องครบสองเข็มทุกคน
และต้องมีลักษณะของผลที่ยืนยันได้ ใช่
บางที่เนี่ยนะคะถ้าตรวจเองเนี่ยเขายังไม่รับเลยนะ

นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัด
แถลงภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ
บอกว่าอุดรปีนี้
ไม่มีกิจกรรมเขาดาวน์ปีใหม่นะคะ

แต่ผู้ประกอบการร้านค้ายังเปิดให้บริการได้ตามปกติ

ให้เปิดขายเหล้าและเบียร์
ดื่มได้ภายในร้านไม่เกินสามทุ่ม

สำหรับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีซึ่งจะจัดขึ้นที่รอบพระธาตุธรรมเจดีย์
วัดโพธิสมพรเป็นการจัดสวดมนต์ข้ามปี
จะจำกัดผู้เข้าร่วมงาน สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนเท่านั้น
และต้องลงทะเบียนล่วงหน้ารวมถึงปฏิบัติ
ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดค่ะ
หลังเทศกาลปีใหม่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไป
มาดูเรื่องของการทำงานของข้าราชการนะคะ
หลังปีใหม่ปุ๊บหน่วยงานราชการหลายแห่งประกาศ
กระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกร
ก็คือการทำงานที่บ้านและสลับเวลาการทำงาน
หนึ่งจนถึงสิบสี่มกราคมเป็นเบื้องต้นสองสัปดาห์ก่อน
รวมทั้งห้ามข้าราชการลาไปต่างประเทศ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยอย่าเพิ่งไป

เพราะว่าหลายประเทศคือเดี๋ยวนี้คือเปลี่ยนมาตรการเลย
อยู่ดีก็เข้าไม่ได้หรือว่าอะไรแบบนี้
ต้องเช็คก่อนว่าประเทศเราเป็นประเทศต้องห้ามไหม
ก็เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าแล้วก็ป้องกันไว้ล่วงหน้า
เพราะว่าการเดินทางต่างจังหวัดแล้วหลังปีใหม่กลับมาทำงาน

อันนี้ก็เป็นการป้องกันของหน่วยราชการอะเนาะ